ที่มหาสารคามนี่เลยฮะหมอปลาต้องมาแล้วครับ
ค่ะ ชาวบ้านเขาเฮ้ยทำไมจู่
ตามบ้านคุณผู้ชมไฟพลึบขึ้นมา
นอนไม่ได้หรอกหลับไม่ลงหรอกแบบนี้
นี่ยายเกดมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
ยูโตะ

มันเป็นกองเสื้อผ้าในบ้านพื้นที่ตำบลท่าสองคอน

เจ้าของบ้านเห็นแบบนี้
ขอความช่วยเหลือไปยังหมอปลามือปราบสัมภเวสีเลยครับ

ระแวงเลยครับเธอบอกนอนไม่หลับเลยกลัวไฟจะลุกลามไหม้บ้าน
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยมันจะเป็นบ้านชั้นเดียวคุณผู้ชมฮะ
นี่ครับไปถึงแล้วเจอเจ้าของบ้านชื่อพี่สมจิต
พี่สมจิตก็พาไปดูร่องรอยความเสียหายจากไฟไหม้ตามจุดต่างเลยที่ตู้บ้าง
ที่บนพื้นห้องบ้าง ระหว่างนั้นครับ ห้องน้ำคุณผู้ชมฮะ
ห้องน้ำมีไฟไหม้ครับนี่ฮะ อืม แล้วก็ไหม้เสื้อผ้าที่วางอยู่บนกระสอบถุงปุ๋ย
โอ้โหคนในบ้านต้องรีบเอาน้ำมาดับกันเลยครับ
เจ้าของบ้านเล่าแบบนี้ว่า ครับ เขาเนี่ยอยู่กับพ่ออยู่แค่สองคนบ้านหลังเนี้ย
ไฟไหม้ครั้งแรกที่เจอนะ สิบเจ็ด กรกฎาคมตอนนั้นสี่โมงครึ่ง
ไฟมันไปไหม้ต้นผือที่ตากไว้ข้างบ้านครับต้นผือที่เขาเอาไว้ทอเสือคุณผู้ชม
หลังจากนั้นไฟมันก็ผุดขึ้นมาไหม้ไหม้เรื่อยเลยนะ
กองผ้าบ้างราวผ้าตู้เสื้อผ้าบ้างแล้วก็จุดอื่นด้วยครับ
ทุกสิบนาทีจะมีไฟไหม้นับนับดูแล้วสิบแปดครั้งในวันเดียวอะ
สี่โมงครึ่งจนถึงทุ่มหนึ่ง สองชั่วโมงครึ่งเนี้ย
ไฟไหม้สิบแปดครั้งครับ ไอ้ที่โดนไหม้ส่วนใหญ่ก็เสื้อผ้าซะส่วนมากครับ
ตู้เสื้อผ้าจำนวนหกหลังแล้วก็ต้นผือนี่ก็โดนไฟไหม้ไป
ครับ อันนี้ครั้งแรกนะ ครั้งที่สองไหม้เมื่อวันอังคารที่แล้ว
สิบเก้ากรกฎาคมช่วงสามทุ่มถึงสี่ทุ่ม
นี่นี่มีห้าครั้งในวันเดียวแล้วก็วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคม
ตั้งแต่บ่ายสองจนห้าโมงเย็นไฟไหม้เจ็ดครั้ง
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมผู้สื่อข่าวที่ลงพื้นที่ไปเจอไฟไฟไหม้เรื่อยเลยนะ
ระยะห่างแต่ละครั้งคือครึ่งชั่วโมงบ้างสี่สิบห้านาทีบ้าง
ต่อมาทีมข่าวนับรวมดูแล้วครับ สิบหก ครั้งด้วยกัน
เฉพาะเมื่อวานนี้ถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกว่า
หลังเกิดไฟไหม้ครั้งแรกเนี่ยเธอก็ออกมายืนข้างบ้านช่วงเย็น
เห็นผู้หญิงผมยาวรูปร่างผอมสูงประมาณสักร้อยหกสิบเซน
สวมชุดสีขาวยืนอยู่ด้านนอกบ้านที่ไฟไหม้
ตรงบริเวณห้องนอนที่สามมองเห็นเท้าแต่เอ๊ะทำไมไม่ใส่รองเท้าอะ
แล้วผู้หญิงคนนี้ยืนหันหน้าเข้าหน้าต่างครับแล้วก็หันหลังให้กับเขา
พยายามจะขยับมองหน้าแต่ผู้หญิงสาวคนดังกล่าวเนี่ยหายตัวไปแล้ว
อีกทั้งยังมีเด็กที่เคยเห็นผู้หญิงคนนี้กวักมือเรียกด้วย
อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคุณผู้ชม
ทางหลวงพ่อแดงพระวัดป่าสันติวันพันชาติที่เคยมาทำพิธีสวดถอนของ
แล้วก็มาขอขมาเจ้าที่ครับให้บ้านหลังเนี้ย หลวงพ่อแดงเล่าว่าตอนไปก็ไม่ได้สัมผัสถึงสิ่งผิดปกติใดๆเลยนะ
แต่ที่ทำพิธีให้ก็แหม่เจ้าของบ้านขอมา
ท่านก็ทำให้เพื่อความสบายใจครับ
ส่วนวันพรุ่งนี้เดี๋ยวหมอปลามาแล้วนะคุณผู้ชมฮะ
อังคารที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม
หมอปลาจะลงพื้นที่ไปบ้านหลังนี้ครับ
ตามคำร้องขอของเจ้าของบ้าน ครับ
สาเหตุที่เลือกไปพรุ่งนี้
ก็เพราะว่าหมอปลาบอกว่าวันอังคารเป็นวันแขก
อ๋อวันอังคารใช่วันแข็ง อันนี้เป็นความเชื่อ
ความเชื่อส่วนบุคคลความเชื่อของคนท้องที่นะ
ค่ะ มาดูความรู้ทางวิทยาศาสตร์กันบ้างครับ
ต้องอาจารย์ออสแล้วล่ะ อาจารย์วิรชัยพุทธวงศ์ครับ
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีที่มเกษตรบอกว่า
เหตุการณ์นี้สาเหตุหลักมีสามข้อ
เชื้อเพลิงสองอากาศรอบตัว
ความร้อน ถ้าสามสิ่งนี้มีครบ
แล้วรวมกันในอัตราส่วนที่พอดิบพอดีเนี่ย
มันก็เกิดเพลิงไหม้ขึ้นได้ครับเป็นเชื้อเพลิงได้
เหตุการณ์นี้อาจารย์ออสแนะนำนะหาแหล่งกำเนิดไฟก่อน
ซึ่งที่บ้านนี้แหล่งกำเนิดไฟน่าจะเป็นเชื้อเพลิงด้วย
ก็คือเสื้อผ้านี่แหละไอ้ที่กองกันเนี่ยนะ
แล้วก็เศษกระดาษเศษพลาสติก
ไม่จำเป็นต้องไปขุดหาเชื้อเพลิงใต้ดินครับ
เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาก็เคยเกิดขึ้นในจังหวัดพัทลุงและขอนแก่น
เอาง่ายที่สุดเลยอาจารย์ออสแนะนำติดกล้องวงจรปิดครับ
จะได้เห็นแหล่งเกิดเชื้อเพลิงได้ชัดเจนที่สุดเลย
แต่ในกรณีนี้ยังตัดสินไม่ได้ว่าใครเป็นคนทำ
หรือว่า มีโรคเครียดอะไรหรือเปล่าคนในบ้านเนี่ย
เพราะยังไม่ทราบที่มาของเชื้อเพลิง ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ครับ
อาจจะต้องใช้กล้องอินฟาเรดซึ่งอาจารย์ออสก็ยินดีนะ
มายืมของอาจารย์ได้เอาไปตรวจจับความร้อนไปพิสูจน์ดู
หรือถ้าอยากจะเชิญอาจารย์ออสไปช่วยเหลือก็ติดต่อมาได้เลย